ท่านผู้ชมครับไปดูภาพเหตุการณ์ที่ฝ่ายปกครองที่มหาสารคามบุกเข้าไปจับกลุ่มนักพนันนะฮะ
พอไปถึงที่เนี่ยโอ้โหวิ่งหนีแตกฮือกันคนละทิศคนละทางนะครับไปดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะฮะ

ที่บ้านสำรงใหม่หมู่สิบสามตะมนต์สำโรงอำเภอนาเชือกครับ

ฝ่ายปกครองประหลัดป้องกันอำเภอนาเชือก

เข้าร้านขายอาหารก็มีนะครับ

ที่มาอยู่ตรงนี้คุณเขียนมาสอนล้างจานหุงข้าวทำกับข้าวอะไรเนี่ย
เจ้าหน้าที่ถามเจ้าของร้านเจ้าของร้านบอกไม่รู้จัก
ไม่รู้จักไม่ใช่ลูกค้าด้วยนะจับกลุ่มได้ห้าคนนะครับ
อายุห้าสิบถึงหกสิบปีนะฮะบ้านหลังนี้เนี่ย
เคยจับมาแล้วเมื่อสองปีก่อนตอนนั้นได้ไปสิบห้าคน
โอ้โหคือครั้งนี้ชาวบ้านเขาก็ร้องเรียนไปค่ะ
ว่าเขาลักลอบเล่นไฮโลกันแบบโอ้โหจงครึ่มอะค่ะ
เจ้าหน้าที่ก็เลยเนี่ยไปตรวจสอบจับกลุ่มนะคะ
สองข้อหาค่ะร่วมกันลักลอบเล่นการพนันนี่นะคะฝ่าฝื
ประกาศหัวหน้าผู้รับผิดชอบในการแก้ไขสถานการณ์ฉุกเฉิน
เกี่ยวกับเรื่องของความมั่นคงที่ห้ามชุมนุมมั่วสุมกันนะคะ
ตามพรกรฉุกเฉินด้วยนะคะ ครับ
ก็ดำเนินคดีกันไปนี่ค่ะ

โดนจับจนได้นั่นแหละใช่ไหมวิ่งหนีไปก็เหนื่อยนะคะ